คุณผู้ชมเชื่อเรื่องผีเข้าไหมครับ
เขาบอกว่าคนไม่เชื่อก็เพราะไม่เคยเจอ
แต่คนที่เขาเจอเขาบอกเขาเชื่อ
แล้วก็ต้องหาวิธีแก้ไขนะฮะ

ลูกสาวบ้านนี้อายุสิบเอ็ดขวบเอง
เขาบอกผีเข้าโดนของอยากกินเลือด
อยากกินเลือดสิบเอ็ดขวบเองนะฮะ
เขาบอกว่าเพราะว่าน้องคนนี้ไปเหยียบของ
เหยียบของที่มีผีปอบอยู่

มึงเป็นใคร บอกมา บอกมา ฮะ ฮะมึงเป็นใคร
มึงเป็นใคร มึงมึงจะยอมกูไหมฮะมึงเก่งนี่
ตาย เอาให้มึงตายเลยมึง

ก็เด็กตกใจหรือเปล่าเด็กกลัวหรือเปล่าเนี่ย

นะฮะแต่บางคนบอกว่านี่แหละนี่แหละผีปอบ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำครับ

เอาคลิปขณะลูกสาวนะฮะอายุสิบเอ็ดขวบ

พาไปหาผู้เท่าผู้แก่ที่มีวิชาอาคม
ให้ช่วยไล่ผีให้หน่อยตามความเชื่อ

ก่อนจะรู้ว่าลูกโดนของ
สังเกตพฤติกรรมของลูกแล้ว
ลูกไม่ออกจากห้องเก็บตัวอยู่แต่ในห้อง
ผอมดำขี้เรมากสงสารลูก
และยังบอกว่าลูกสาวไปเหยียบโดนของไม่ดี
คาดว่าน่าจะเป็นปอบที่ถูกนำมาทิ้งไว้
ในคลิปจะเห็นว่าคนที่ทำพิธีใช้มือกด

จากนั้นเด็กก็กรีดร้องดังลั่นไปหมด

อาการของน้องก็ดีขึ้นครับคุณผู้ชม

พาไปหาเจ้าอาวาสวัดก่อนนะครับที่ใกล้บ้าน
แต่เจ้าอาวาสไม่สะดวกจะทำพิธีไล่ผีให้
ก็เลยต้องพามาหาคุณตาในคลิปนี้นะครับ
ซึ่งเป็นลูกศิษย์เจ้าอาวาสนะฮะ
ทำพิธีให้แทนทำยังไงบ้างล่ะ

ข้อเท้าทั้งสองข้างแล้วคล้องที่คอด้วย

เขาบอกว่าเป็นการผูกมัดไว้ไม่ให้ปอบ
มนต์ดำเนี่ยกลับมาเข้าตัวน้องอีก
ซึ่งหลังจากเสร็จพิธีน้องก็มีอาการดีขึ้น
พูดจาตอบโต้ได้เป็นปกติ
สอบถามจากนางสาวอัชรานะครับ
นางสาวอัชราเจริญสุขอายุยี่สิบห้าปี
เป็นแม่ของน้องจ๊ะจ๋าเด็กหญิงอายุสิบเอ็ดขวบ

ก่อนหน้านี้ลูกสาวเริ่มมีอาการผิดปกติ
ซึมเก็บตัวไม่พูดไม่จานะฮะ
เวลาไปถามก็ทำตาขวางใส่แม่นะครับ
แล้วก็ชอบตัดผมตัวเองเล่น
หน้าตานี่ดำคล้ำทีเดียวนะ
หลังจากกลับจากการบวชหลานที่ตะบนกระสัง

เมื่อสิบสี่สิบห้าเมษายนที่ผ่านมานี้
แม่เล่าบอกว่าตอนแรกคิดว่าน้องอาจจะไม่สบาย
ไปหาหมอก่อนในแพทย์ในแพทย์

ไปหาพระวัดโคกตาสิงท่านก็ช่วยประพรมน้ำมนต์ให้
พอน้องโดนน้ำมนต์แม่บอกน้องตัวสั่นอย่างแรงเลยนะ
เหมือนโดนของแล้วมีคนแนะนำต่อเลย

ไปไหนอะไปหาปู่ฤษีที่หลังวัด
จากไหนนะฮะก็พูดนะน้องก็พูดบอกชื่ออีจันทร์
คราวนี้ก็เลยเชื่อกันเลยปอบอีจันทร์แน่ปอบอีจันทร์เข้าสิง
หลังจากทำพิธีไล่เสร็จนะครับน้องก็อาการดีขึ้น
แต่พอกลับบ้านมาอ้าวมีอาการอีกแล้วนะ
คราวนี้เปลี่ยนหมอบ้างไปหาใครไปหาตาเติม
ตาเติมเนี่ยเป็นลูกศิษย์เจ้าอาวาสทำพิธีให้
มีการเป่าน้ำมนต์นะฮะ ทำสายสินอย่างที่อย่างที่บอกไปนะฮะ
เพื่อไม่ให้ปอบเข้าตัว สอบถามแม่ของน้องจ้าจ๋า
ตอนแรกนะฮะก็ไม่ค่อยเชื่อหรอก

อยู่ที่นอกรั้วบ้านเป็นต้นมะขาม
ลักษณะคล้ายเถาวันเลื้อยอยู่รอบต้น นะฮะ
โอ้โหมันไปตรงเป๊ะกับที่หมอดูบอกเลย
แต่ไม่รู้ว่าของที่น้องไปเหยียบเป็นของใคร

ทำให้แม่เชื่อว่าน้องถูกผีเข้าจริงครับ
เพราะที่ผ่านมาน้องไม่เคยมีอาการผิดปกติแบบนี้
ส่วนใครจะมองว่าที่พาน้องไปหาพระไปหาหมอผี
ช่วยขับไล่เนี่ยเป็นเรื่องงมงายก็เป็นเชื่อส่วนบุคคลของคุณไป
เธอบอกว่าใครไม่เจอกับครอบครัวเธอไม่รู้หรอก
ใครเห็นลูกมีอาการแบบนี้ไปหาแพทย์แผนปัจจุบันก็ไปแล้วไง
แต่มันไม่หายไงเธอบอกว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่
ยังไงก็ต้องหาทางรักษาลูกให้หายให้ได้ครับ
เขาก็แนะนำมาละค่ะว่าถ้าอยากเห็นของให้ให้แนะนำให้ดูวันพุธตอนกลางคืน
ถ้าจะอยากหาของนะคะ ถ้าอยากหาของเขาจะให้ดูวันพุธตอนกลางคืน
ถึงจะเห็นของตัวนั้นนะคะ มันก็ ออกออกสีไม่แดงไม่ส้ม
เป็นสีคล้ายๆสีสนิม ค่ะ มันอยู่ในกล่องค่ะ

ลองถามน้องจ๊ะจ๋าเลยว่าเป็นยังไงลูก
หลังจากทำพิธีแล้วน้องบอกว่าโอ้โหพี่นักข่าวก่อนหน้านี้
แน่นหน้าอกหายใจไม่ค่อยออกก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร
ส่วนที่พ่อพาไปหาหมอผีไปหาพระที่ทำพิธีขับไล่ผีมนต์ดำอะไรเนี่ยนะ
หนูไม่รู้ตัวเลยนะหนูไม่รู้ตัวเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
วันนี้หลังจากทำพิธีที่วัดเสร็จก็หนูรู้สึกปกติดีนะ

แน่นหน้าอกแล้วก็หายใจไม่ค่อยออก
แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นเราจำได้ไหมคะ

แล้วคุณพ่อพาไปรักษาตามสถานที่ต่างๆนี้เราเรารู้ตัวไหม

แล้ววันนี้ล่ะคะรู้สึกเป็นยังไงบ้าง

แต่เรื่องนี้อาจารย์ออสออกมาเตือนด้วยนะครับ
รองศาสตราจารย์วิราชัยพุทธวงศ์ฮะ
ท่านบอกว่าไอ้การใช้ไม้หรือวัตถุอะไรที่เป็นของแข็ง
กดที่ไปที่หน้าท้องของเด็กตอนทำพิธีนู่นน่ะนะ
ช่วงลิ้นปีเนี่ยเด็กมันก็อึดอัดแหละนะ
อึดอัดได้หายใจไม่ออกได้อาจารย์ออสบอกแบบนั้น
ทำให้ต้องกรีดร้องออกมาไงนะครับนี่ตอนนี้ฮะ
ส่วนการไปใช้มือที่ล็อกคอเด็กอาจารย์ออส
บอกโอ้โหอันนี้อันตรายมากนะเพราะมันเป็นทางเดินหายใจ
ถ้าสังเกตจากพฤติกรรมจะเห็นว่า

น้องก็ตอบโต้ได้ทันทีครับ
มีการล็อกที่คอซึ่งถือว่าอันตรายนะครับ
จะมีเรื่องของการหายใจนะลิ้นปี่
เป็นระบบทางเดินหายใจทั้งนั้นเลยนะครับ

จะมีการล็อกแขนล็อกขานะ
ถ้าดูจริงแล้วเนี่ยน้องเขาคุยรู้เรื่อง
เพราะว่ามีถามว่ายอมไหมออกไหม

เขาก็พยักหน้าเขาก็ยอม